ส่วนเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมล่าสุดที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ
ถือว่าตอนนี้ค่อนข้างที่จะคลี่คลายเพราะว่าน้ำจำนวนมากนั้นไหลลงสู่ทะเลเกือบหมด
อาจจะยังมีบางพื้นที่นะคะที่เหลือน้ำท่วมขังอยู่บ้างค่ะ
แต่ว่าเรื่องที่วิกฤตหนักที่น่ากังวลก็คือเรื่องของการจราจรขาล่องใต้
เราไปติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากคุณนิ่มนวลสุพรรณยศผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานมาค่ะ
การจราจรบนถนนเพชรเกษมที่อำเภอทัพสแก่
ไปจนถึงสี่แยกบางสะพาน
แม้ว่าจะสามารถระบายรถได้บางช่วงแล้วนะคะ
แต่การจราจรก็ยังถือว่าอยู่ในขั้นวิกฤตค่ะ
โดยท้ายแถวของรถนะคะสะสมความยาวประมาณสิบห้ากิโลเมตรค่ะ
ปริมาณรถที่สะสมจนติดหนักขั้นวิกฤตขนาดนี้

คอสะพานขาดทั้งขาขึ้นและขาล่องสองแห่ง
แห่งแรกที่ตำบลชัยเกษมอำเภอทับสแก

ซึ่งห่างจากสี่แยกบางสะพานไปหนึ่งกิโลเมตร

ด้วยการนำสะพานแบลลี่มาติดตั้งให้เดินทางได้ชั่วคราว
ซึ่งสะพานแบลลี่รถบรรทุกรถพ่วง
สามารถผ่านได้แต่มีข้อจำกัดคือ
รถผ่านได้ทีละคันจึงต้องบีบเลนทาง
เหลือเพียงหนึ่งเลนและไม่สามารถใช้ความเร็วได้
และสาเหตุที่ทำให้การจราจรอยู่ในขั้นวิกฤต
อีกข้อที่สำคัญก็คือการไม่มีเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวก
ด้านการจราจรเป็นระยะระยะตามจุดกลับรถ
จึงทำให้ผู้ขับขี่ฝั่งขาล่องลงใต้
ตัดสินใจขับรถวิ่งสวนเลนฝั่งขาขึ้น
จึงทำให้รถฝั่งขาขึ้นต้องวิ่งไหลทางแทน
การจราจรเลยติดขัดทุกช่องทาง
ประชาชนเดือดร้อนเพราะการเดินทางล่าช้ากว่ากำหนดไปมาก
สำหรับคุณผู้ชมที่จะเดินทางจากภาคใต้

สามารถใช้เส้นทางเลี่ยงจากสี่แยกบางสะพาน

เลี้ยวซ้ายเข้าถนนหมายเลขสี่

จนเข้าเขตเทศบาลบ้านกรูด
จากนั้นขับไปตามถนนหมายเลขหนึ่งศูนย์
จนผ่านพระมหาธาตุเจดีพักดีประกาศ
อีกสิบสองกิโลเมตรก็จะพบกับถนนเพชรเกษม
โดยให้สังเกตวัดอ่างทองอยู่ทางซ้ายมือ
ปัญหาที่ทีมข่าวพบอีกอย่างนะคะก็คือ
สภาพการจราจรที่ติดขัดทำให้ระหว่างทางไม่มีอาหาร
ไม่มีห้องน้ำจึงเกิดความเครียด
แต่ระหว่างทางที่หมู่สามตำบลร่อนทอง
มีชาวบ้านรวมตัวกันเป็นจิตอาสา
รวมเงินทำกับข้าวแจกจ่ายให้กับผู้ผ่านทาง
หน่วยงานทุกคนก็มีความลำบากเหมือนกันทุกคนนะคะ
เราก็เลยจิตอาสาเราทำกันด้วยใจค่ะ
แล้วก็ข้าวเนี่ยหลายถังมากเมื่อวานก็เงินของพวกเรา
ตั้งแต่วันนี้ก็มีคนมาช่วยกันเยอะมากค่ะ
คนละพันห้าร้อยคนเดินทางหน่อยค่ะ
ก็ขอให้ทุกคนเดินทางด้วยความปลอดภัยค่ะ
ขอให้ถึงจุดหมายปลายทางได้ ได้ปลอดภัยที่สุดนะคะ
นอกจากนี้ชาวบ้านกลุ่มจิตอาสายังได้พาทีมข่าวซ้อนรถจักรยาน
ยนต์ไปดูความเสียหายหลังน้ำลดที่สี่แยกบางสะพาน
พบว่าถนนชำรุดเสียหายหนัก
ร่อนเพราะถูกแรงของน้ำป่าซัดออกไปทั้งแผ่น

เพราะเป็นจุดรับน้ำป่าจุดแรก
ประชาชนทุกครอบครัวที่อยู่ตรงนี้

แม้น้ำจะไม่พัดเอาสิ่งใดหายไปแต่ก็เสียหายหนัก
แทงลงตรงนี้ค่ะหมดเลยทั้งเครื่องมือทุกอย่างไม่เหลือ แล้วก็ป้าทำสองที่ทำร้านอาหารตรงตรงข้ามปั๊มปตทไปหมดเลยทั้งเต็นท์ทั้งรถเข็นทั้งหมดเลยค่ะไม่เหลือ น้ำตรงนี้เราประมาณเสมอโต๊ะก็ประมาณนี้จ้ะ แล้วในบ้านในบ้านที่อาศัยอยู่ก็แค่แค่เอวจ้ะตรงนี้ที่ทำงานเช่าเขาอยู่ก็หมดเลยเครื่องมือไม่เหลือ หลังจากวันนี้เป็นต้นไป
การฟื้นฟูเยียวยาประชาชนการซ่อมแซมถนนที่ชำรุด
คอสะพานที่ขาดจะเกิดขึ้นในทันทีค่ะ สำหรับคุณผู้ชมที่จำเป็นจะต้องเดินทาง
ลงสู่ภาคใต้นะคะคุณผู้ชมสามารถบรรเทาวิกฤตจราจรในครั้งนี้ได้
ด้วยการศึกษาเส้นทางและวางแผนการเดินทางที่ดีค่ะสำหรับประชาชนที่ต้องการเป็นจิตอาสานะคะ
ก็สามารถมาตั้งเต็นท์บริจาคอาหารและน้ำดื่มให้กับผู้ผ่านทางบริเวณนี้ได้เช่นกันค่ะ
นิ่มนวลสุพรรณยศข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากอำเภอบางสะพาน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ